พาไปกินกันก่อนครับคุณผู้ชมด้านบนของคุณขวัญนัทเนี่ย
น่ะอะไรรู้ไหมฮะ ขาหมู ขาหมูคากิพะโล้สูตรเด็ด อะไรอะ อืม
นุ่มลิ้นคุณผู้ ชมไปดูกันนะฮะ ค่ะ
นี่ครับเราพาไปที่นี่
ไปที่ครัวสามยาย
คือคุณยายสามท่านนะคุณนะ
ยายลิยายลียายรัฐบอกว่าเออหลานๆเอ้ยมากินขาหมูคากิพะโล้สูตรของสามยายกันมา
นุ่มลิ้นละลายในปากแน่นอนเลย
ร้านยายเนี่ยมีทีเด็ดฮะทีเด็ดก็คือขาหมูตรงนี้น้ำพะโล้หอม
เนื้อเนี่ยละลายคุณต้มจนเปื่อยอุ้ยตอนดึงออกมา น่ากินมาก ค่ะ
โดยคุณยายลิยายลียายรัฐเป็นสามพี่น้องวัยเกษียณนะฮะ
ที่คุณยายเองกลับมาอยู่บ้านดูแลคุณแม่ที่ชราและตัดสินใจเปิดร้านร่วมกันเลย
เมนูเด็ดที่ต้องมาแล้วก็สั่งนะก็คือขาหมูคากิพะโล้หลายคุณ
หลายคนชอบกินคากินะคุณแล้วเดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะ
ทางร้านจะนำขาหมูมาต้มจนเปื่อยแล้วก็นุ่มนะฮะปรุงรสด้วยสูตรลับของสามยาย
ตักราดน้ำพะโล้ให้เยอะๆแบบนี้เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงคะน้ากระเทียมสดพริกขี้หนูสดน้ำจิ้ม
รสเด็ดเลยยายบอกแบบนี้นอกจากนี้ทางร้านยังมีข้าวคลุกกะปิก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งด้วยนะฮะ

อยู่ที่บ้านโคกตำบลหนองเสม็ดจังหวัดตราดนั่นเองนะครับ
เขาบอกว่าตรงนี้ก่อนถึงเทศบาลตำบลหนองเสม็ด

เดี๋ยวจะมีไม่ว่าคุณยายลิคุณยายลีคุณยายรัฐ